เรื่องราวของการทำเกษตรแบบพอเพียงหรือว่าเกษตรตามทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ยังคงมีให้เราได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
นักศึกษาปริญญาโทท่านหนึ่งค่ะกับสามีชาวจังหวัดสตูนนะคะ
ได้มีการพลิกวิกฤตจากนาแรงมาทำการเกษตรแบบธรรมชาติ
สร้างรายได้เลี้ยงครอบครัวตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
พื้นที่นาร้างสองไร่ติดริมเขาในพื้นที่หมู่ห้าตำบลควนโดนอำเภอควนโดนจังหวัดสตูล
ได้รับการพัฒนาจากสองสามีภรรยานะคะ
คือนางฟ้าสายบุญส่งและนายนิเวศชายฝั่งสามีค่ะ
ให้เป็นพื้นที่ทำเกษตรแบบธรรมชาติโดยใช้ชื่อ
ฟ้าสายฟาร์มเกษตรกรรมธรรมชาติผสมผสานชานไม้ไผ่ปลายน้ำพอเพียง
โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เป็นแนวทางในการปฏิบัติค่ะ
นายนิเวศบอกว่าเรียนจบด้านศิลปะทำให้รู้สึกว่ารักธรรมชาติ
ตกลงกับภรรยาจบการศึกษาระดับปริญญโท
มาทำการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ใช้เวลากว่า ห้า ปีก็ประสบความสำเร็จ
สามารถสร้างแปลงต้นแบบการทำเกษตรอินทรีย์
ที่ให้ความสำคัญธรรมชาติเป็นหลัก
ได้สัมผัสกับการดำเนินชีวิตแบบพอเพียง
พบกับความมั่งคั่งในความสุขอย่างแท้จริงค่ะ

ได้รับความสนใจจากนักศึกษาเข้าไปดูงานไม่ขาดสาย
ขณะเดียวกันค่ะทั้งคู่ได้อุทิศตัวเอง

ในฐานะเกษตรกรรุ่นใหม่ของจังหวัดสตูลอีกด้วยค่ะ